ถ้าไม่มีโค้ชที่ดีได้นักกีฬาจะเก่งไม่ได้
สถิติผมดีกว่าเวลาผมเข้าก่อนทำไมผมถึงไม่ได้คัดเลือกอะ
จะลงทุนสร้างใครสักคนต้องเอาคนที่ใช่มาสร้าง

คนนี้คืออนาคตของกรีฑาโลก
เราเชื่อว่านักกีฬาไทยมีศักยภาพไปถึงตรงนั้นได้ ไปถึงจุดนั้นได้ และท่านพร้อมไปกับเรา
รือเปล่า สวัสดีครับ พบกันเช่น เคยครับ กับเคลียร์ ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงวิ่งมาแล้วยิง เรียบร้อยครับ
กีฬาอยู่กับผมเจวรปัตรนะครับทุกวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันในช่องทางของ Facebook นะครับแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทางของ YouTube
ผมมีโอกาสพูดคุยกับบุคคล ในหลายวงการมาแล้ว
ทั้งแวดวงของกีฬาหรือว่าธุรกิจอะไรเราก็ทำหมดแล้ว
แต่เอาจริงเนี่ยวงการกีฬาที่เป็นกรีธา
กีฬาที่ถูกมองข้ามมาตลอด
ทั้งที่จริงแล้วทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่อง
ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยพูดคุยกับเจ้ามิ้วจิรพงศ์มีนาพระ

ถึงประสบการณ์ในการเป็นนักวิ่งในนามทีมชาติมาแล้ว
แล้วก็บุคคลที่จะมาพูดคุยกับเราเนี่ยนะครับ

เป็นผู้บริหารที่อยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อน
วงการกรีธาในบ้านเรามายาวนานมากนะครับ
ก็เฉพาะเป็นนักกีฬาเนี่ยก็นานแล้ว
อยู่กับวงการกีธาในฐานะโค้ชผู้บริหาร
ก็รวมแล้วนี่โหสี่สิบกว่าปีต้องมีนะครับ
นั่นก็คือพลตรวจตรีสุรพงศ์อาริยมงคล
หรือที่เรารู้จักกันในนามของพี่แฝดใหญ่
อุปนายกและเลขาธิการสมาคมกรีธาแห่งประเทศไทยครับ

เป็นแนวทางในการผลักดันให้วงการกรีธาในบ้านเราเนี่ย
กลับไปอยู่ระดับหัวแถวของเอเชีย
แล้วก็จะต้องเป็นเจ้าเอเชีย
และไปสู้กับนักกีฬาระดับโลกด้วยนะครับ

พวกเราเชียร์นักกีฬาไทยทั้งทีมชายและก็ทีมหญิง

หลังจากนี้มันจะไม่ได้มีแค่นั้นครับ
นักกีฬาเดี่ยวของเราเก่งขึ้นแล้วครับ
ล่าสุดปรากฏการณ์ของเจ้าบิวภูริพลบุญสอนครับ
ลมกรดหนุ่มในวัยเพียงแค่ สิบหก ปีเนี่ยนะครับ
สร้างผลงานยอดเยี่ยมในรอบปีนี้นะครับ
ด้วยการทำลายสถิติประเทศไทยลงอย่างราบคราบ
แล้วก็ถือว่าเป็นนักวิ่งหัวแถวระดับโลกนะครับ
ถ้าพูดถึงนักกีฬาในรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีเนี่ย
สถิติของบิวเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งครับ
แล้วก็จะเป็นคนแรกแน่นอนที่วิ่งในระยะ หนึ่งร้อย เมตร
ด้วยเวลาต่ำกว่า สิบ วินาที

ไม่รอช้าครับไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่านะครับ
พี่แฝดใหญ่พลตำรวจตรีสุรพงษ์อาริยมงคลครับ
สายเลือดใหม่ของ นักวิ่งเยอะแยะหมดเลยนะครับ

น้องบิวนี่ก็เป็นอะไรที่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์มาก
เพราะว่าพอเรามาดูสถิติแล้วเนี่ย
เด็กคนนี้สามารถที่จะก้าวไปถึงการเป็นนักวิ่งระยะสั้นระดับโลก
คนก็เลยมาตั้งคำถามกันว่าที่ผ่านมาสมาคมกรีธาเนี่ย

เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผลงานนักกีฬามันก็จะมีแบบดอบไปบ้าง
เราก็ยังคิดว่าน่าจะหาสายเลือดใหม่ค่อนข้างยาก
แต่ชุดหลังรูปร่างเด็กสูงใหญ่หมดเลยครับ

จนถึงถึงซีเกมแล้วก็ต่อไปถึงเนี่ยทัวร์นาเมนต์หลายทัวร์นาเมนต์หลังจากนี้

อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วสมาคมไม่ได้อยู่นิ่ง

ทั้งหมด หกเจ็ดร้อย คน ทั่วประเทศทำงานกันอยู่

ไม่ใช่อยู่ๆจะเกิดขึ้นเองนะครับ
แล้วก็กลุ่มโค้ชทั้งหลายเนี่ยก็จะมีการ
ติดต่อกันตลอด แม้แต่นักกีฬาใครมีเด็กใหม่ๆดีขึ้นมาคนหนึ่ง
ก็จะรายงานเข้ามาในกลุ่มละ อ๋อครับ

ทางสมาคมเนี่ยโดยน้องชายคู่แฝดผมเล็กนะฮะ
เขาจะเป็นคนติดตามอะไรต่าง
เราจะรู้ความเคลื่อนไหวของเด็กรุ่นใหม่ๆทั้งหมด

อันนี้ต้องขอขอบคุณโค้ชในส่วนภูมิภาค
อ๋อครับ โคตรภูมิภาคทั้งหมดนะ
ในกลุ่มนี้มีแต่ละภาคแต่ละภาคแต่ละกลุ่มนะ
รวมกันหกเจ็ดร้อยคนที่ทำงานด้วยกัน
เราต้องยอมรับว่าในอดีตเนี่ย
คนต่างจังหวัดเขามุ่งมั่นทุ่มเท
แต่ว่าเทคนิคการฝึกซ้อมไปไม่ถึงในอดีตนะฮะ อืมครับ
เราก็เริ่มมีการอบรมโค้ช
ถ้าไม่มีโค้ชที่ดีได้นักกีฬาจะเก่งไม่ได้
แล้วผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะ
ผมมีโอกาสดูวิ่งผลัดสี่คูณร้อย ชาย
ญี่ปุ่นเขาที่สองจำได้ไหม ครับจำได้

นักกีฬาทั้งหมดทุกชาติเลยจะอยู่ตรงเส้นชัยเดินกัน
เราสังเกตเอ๊ะทำไมนักนักวิ่งจีนกับญี่ปุ่นมันตัวสูงเท่าฝรั่งวะ
อ๋อ อันนี้คือแนวคิดจุดประกายเลยว่า

มาเป็นทีมชาติมาโอกาสจะชนะต่างชาติยาก

อีกสองเดือนต่อมาผมไปแข่งกีฬารับลูกโอลิมปิกที่สุราษฎร์

ผมส่งโค้ชไปนั่งอยู่ที่ ห้าหกสิบ เมตรเลย
สังเกตนะว่าใครก็ดีตัวสูงใหญ่นะ

ยังอยู่ในกลุ่มใช้ได้เลือกมาเลย

เราเลือกเพราะคนเหล่านี้บางทีเขามีพรสวรรค์
แต่เขาไม่รู้ตัวเองว่าเขามีพรสวรรค์เรื่องกีตาร์
อย่างนี้สมมุตินะอันนี้จะถามในมุมในมุมคนที่เขาแข่ง
สมมุติว่าเราไปดูเขาก็เห็นว่าเราไปดู

อ้าวแล้วสถิติผมดีกว่าเวลาผมเข้าก่อนทำไมผมถึงไม่ได้คัดเลือกอะ
แต่มาเข้าโครงการผมต้องเอาคนที่มีพรสวรรค์ อ๋อ
โอเคไอ้ตามสถิติเราเราดูอยู่แล้ว
ดูแต่เวลาคัดเลือกไปทีมชาติไปซีเกมอะไร
เปิดนะฮะ ไม่ใช่ว่าตัวเล็กจะไม่เอา ค่ะ
แต่สังเกตไหมว่าสี่คูณร้อยทีมซีเกมเรามีตัวเล็กตัว
ไม้หนึ่ง ตัวเล็กนะ อ่า
มันต้องเป็นตัวเล็กพิเศษจริงๆอะถึงมีโอกาสเข้ามาในกลุ่ม อ๋อ
เข้าใจแล้วคือมันยังเปิดกว้างเหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่เรา

แล้วทุกวันนี้นักวิ่งสี่คูณร้อยโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ไม่แปดสิบกว่า
ถ้าเด็กอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ก็ไม่เจ็ดสิบแปด สี่สิบหก น้อยสุด
พออายุถึงยี่สิบมันแปดสิบกว่าทุกคน

จากกำลังโตฮะสิ่งเหล่านี้เราได้โครงสร้างใหม่ๆ
กว่าร้อยชายทุกวันนี้ จะไม่แปดสิบกว่าทั้งหมด

เราจากไม่มีอะไรเราดึงถึงวันนี้ได้เนี่ย
ที่ผมไปคัดเลือกที่แข่งแล้ว
กลุ่มเขาว่าทำไมตัวเล็กไม่มีโอกาสเลยเหรอ
บอกมีก็มาคัดเลือกตอนทีมชาติดิ นั่นแหละ

เป็นเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบก็มีสิบเก้ากว่า
สิบแปดกว่า นะ มีสิบเจ็ดกว่าอีกคนหนึ่งนะฮะ ที่จะร่วมทีมกับบิวได้

ในกลุ่มนี้ต้องมีเซอร์ไพรส์นะ
อย่างตัวสองร้อยอะ เด็กเยาวชนเนี่ย
วิ่ง qualify เดี่ยว สองร้อย เข้า semi-final ของโลก

เพราะว่าก่อนจะไปเขาเคยทำเวลาได้ ยี่สิบเอ็ดศูนย์
แข่งในประเทศไทยเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดาเลย ครับ
เด็กเหล่านี้สร้างได้ พรสวรรค์ใช่
แล้วเราไปส่งไปแข่งระดับสูงๆเนี่ยเป็นเครื่องชี้วัดว่า
เพราะว่า พลังจิตเขาสูงพอที่จะเดินเดี่ยวได้ไหมอะไรไหม นั่น

คู่แข่งเราไม่มีใครที่ไหนหรอก
ยกเว้นอาหรับที่ไปซื้อตัวเข้ามานะ

แต่ต้องถามหันกลับมาว่า รัฐบาลพร้อมไหม
การกีฬาพร้อมไหมกองทุนพัฒนากีฬาชาติพร้อมไหม

มีอีกทางหนึ่งที่ดูแล ได้
คือกีฬาไหนที่เขาเดินไประดับโลกได้เนี่ย
รัฐบาลใจถึงไหม เคยทำมาก่อนแล้วอะ
เข้ามาอุดหนุนสมาคมกีฬาทั้งหลาย

ไม่ต้องมาปวดหัวกับหากองทุนเข้ามา

เราเชื่อว่านักกีฬาไทยมีศักยภาพไปถึงตรงนั้นได้

นึกถึงบิวภูริพลบุญสอนนะครับ
ก็อยากให้พี่ใหญ่เป็นตัวแทนของสมาคม
แล้วก็เป็นตัวแทนของคุณแม่น้องด้วยตัวของน้องเองเนี่ย

คนนี้เป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาระดับโลกครับ
จริงๆแล้วบิลเนี่ยก็อยู่ใน

วันหนึ่งวันใดก็ต้องเข้ามาอยู่กับสมาคมนะฮะ
ในแนวทาง เพราะว่าก็ติดตามผลแข่งขัน

ในในช่วงปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นช่วงที่โควิดระบาดหนัก

ซึ่งเป็นคนดูแลในช่วงนั้นอยู่

วัฒนาคือเป็นโค้ชคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มไลน์
สมาคมแล้วซ้อมที่นี่หนีโควิดด้วยอะไรด้วย อ๋อ

เป็นจังหวะเนี่ยที่เข้ามาแล้วเนี่ยซ้อมอยู่กับเราเนี่ย
เวลามันเดินทางถูกต้องอะไรต้องมากลุ่ม
มีซ้อมกับรุ่นพี่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็พัฒนาเร็ว
วันที่เข้ามาประมาณวิ่ง สิบจุดแปด ช่วงนั้น
ก็ไปแข่งที่ไหนเวลาจะลงมาเรื่อย อื
เราต้องยอมรับว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ดีมากๆ
ด้วยธรรมชาติเลยนะ
เราต้องบอกว่าเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าสูง

การจะเดินไปข้างหน้าต้องระมัดระวัง
ในเรื่องเกณฑ์อายุพัฒนาตามเกณฑ์ต่างๆ
นะฮะหลังจากที่ไปแข่งขันที่
ศรีสะเกษทำเวลาดีแล้ว
กลับมาแล้วก็ส่งไปแข่งขันที่ต่างๆ
คือต่อจากศรีสะเกษคือซีเกม
ร้อยเมตรเรารู้ว่าลมมันลบตั้ง สามจุดสี่
ถึงเวลามาสิบสี่เราก็ไม่ได้ตกใจอะไรหรอก
เรารู้มีข้อมูลเนี่ยเรา เทียบได้นะฮะ ครับ
ทำลายทั้งรอบคัดเลือกรอบชิงลงมาทุกครั้งนะครับ
หลังจากซีเกมแล้วก็พยายามหารายการแข่งขันที่

ไม่ได้วิ่งเดียววิ่งผลัดอย่างเดียว
จากนั้นมาก็ส่งไปที่คาซัก
วันแรกเนี่ยจะมีพวกร้อยเมตรอะไรเงี้ย
เราเราก็ยังไม่ให้ลง นะฮะ
เราก็ให้เฉพาะตัวสำรองลง

เพราะมุ่งมั่นที่จะสี่คูณร้อย ทำเวลา
แต่ทำเวลาที่คาซัคสิ่งแวดล้อมไม่ดีเท่าไหร่

ผมก็อยู่ที่นั่น เล็กก็อยู่ที่นั่น
ก็หารือกันภายในทราบอยู่แล้วว่า
เราไม่ให้ไปแข่ง ออเรกอน

คนอายุ ยี่สิบ กว่าเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
แก่พรรษากันแล้วทุกคน ระดับโลก
เราไม่ต้องให้เด็กของเราที่อายุ
สิบหกเนี่ยเป็นบันได ให้ คนอื่นตายไม่ดี อืม ไป โดนเขาฉีกอื
มันอันตรายเพราะเขาเคยวิ่งสองร้อยเงี้ย
ถ้าไปแข่งกับคนเก่งๆวิ่งสิบเก้ากว่า
หลายๆคนในฮิตเนี่ยก็จะตกไป ยี่สิบจุด
ไปปลายนู่นเนี่ย ยี่สิบ จุดเจ็ดจุดแปดจุดเก้าเนี่ย

เขาควรไปแข่งกับเกณฑ์อายุที่ต่ำลงมาคือ
ยู ยี่สิบ ที่คาลี
อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่เราอะยกเลิก

ก็อย่างที่ทราบว่าผลออกมาอยู่ในเกณฑ์ดี

กรีฑาโลกเขียนเลยว่าคนนี้คืออนาคตของกรีฑาโลก

แต่ในวันลง semi-final มาเจอกันแล้วเนี่ย รู้เลยว่า caliber นะ
วัดกันด้วย caliber แล้วของเราเหนือกว่า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากลุ่มนี้โตไปด้วยกันเนี่ย
เพราะฉะนั้นโตๆขึ้นมาแล้วเนี่ย ทำไมเราต้องตระเวนแข่งขันอย่างเดือนหน้าเนี่ย
การไปแข่งไม่คิดว่าตัวเองก็ไม่มีแรงกดดัน มันสามารถสำรวจ จุดอ่อนข้อบกพร่องตัวเองได้

มันสามารถนำไปสู่แก้ไขได้ดีกว่า

อันนี้เราก็ยืนยันว่าไปถึงแน่
อย่างประชาชนตั้งความหวังว่าโอ๊ยเมื่อไหร่จะต่ำกว่าสิบเจเย็นครับ

รอเกณฑ์อายุก็ดี พัฒนาไปเกณฑ์อายุกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
มันจะได้เองโดย ตัวมันเองฮะตามเกณฑ์อายุแล้วก็เทคนิคแล้วก็เกมการประสบการณ์แข่งขัน
ณวันนี้ต้องการคือส่งไปแข่งขัน
หนึ่งทัวร์นาเมนต์หรือว่าหนึ่งประเภทกีฬานะครับที่เรา ดูกันแล้วคือเราสนุกก็คือสี่คูณร้อย
บางทีคนทั่วไปก็คือไม่ต้องรู้หรอกว่าเทคนิคมันเป็นยังไง
แต่ว่ามันสนุกเพราะว่าเราเนี่ยมีวิธีการซึ่งเหมือนกับพี่เล็กพี่ใหญ่ก็ชอบให้สัมภาษณ์ว่า
คือเรามีเทคนิคในการรับส่งไม้ที่มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแต่ว่า
ณวันนี้ คืออันนั้นก็ยังคงอยู่แต่ว่าสิ่งสำคัญคือพอเราปรับนักกีฬามาแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็ติดตามอยู่นะฮะ
เราต้องยอมรับนะว่าทีมวิ่งผลัดนั้นคือทำงานเป็นทีม

ครั้งแรกเราสร้างทีมหญิงขึ้นมา

มันเป็นช่วงขัดตอนในการหานักกีฬา
เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีระบบหาโค้ช

ไปเชื่อมกับกรมสามัญศึกษา
แต่การเชื่อมตรงนี้เป็นจุดนับหนึ่ง
มาถึงแปดปีก็ยังไม่ได้เหรียญทอง
แต่มีเด็กเต็มละพื้นฐาน
เราเกาะกลุ่มโค้ชต่างจังหวัดได้แล้ว

เรามาได้เหรียญทองเมื่อปี

เราได้เหรียญทองถึง ยี่สิบสอง เหรียญ

เราก็กลับมาเอาเหรียญทองสี่คูณร้อยชาย
ทั้งที่ร้อยเมตรเราไม่ได้เข้า final นะ

เราฝึกจนกระทั่งเป็น
อยู่ในเหมือนวัฒนธรรม

แต่ไปรับไม้พาด เพราะว่าเราเป็นแช ใช่

แต่ผู้หญิงเราก็เหรียญทองแทน

เหมือนวงรอบอะการพัฒนาเนี่ย

มันมีไม่มีเพชรน้ำดี

แต่ว่าเราวันนี้เรากลับมาแล้ว
ในเมื่อเรามีเด็กที่มีพรสวรรค์พิเศษ
แล้วในกลุ่มขึ้นมาทั้งกลุ่มเงี้ยนะ

เราก็จะสามารถพัฒนาไปสู่แนวหน้า
ของโลกได้สู้นานาชาติได้